เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างแท้จริงนะคะ และเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำคัญที่ทำให้เรา
ประสบกนิกรชาวไทยได้เห็นว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเห็นความสำคัญและเห็นประโยชน์ของ
ประสบกนิกรเป็นอันดับแรกเสมอค่ะ และนับเป็นประวัติศาสตร์และอยู่ในความทรงจำของ
ประสบกรณิกรนะครับที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ไปทรงเกี่ยวข้าวที่โครงการส่วนพระองค์บางแตนนะครับที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับชาวนาในการหันหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน

ปัจจุบันยังเก็บไว้อย่างดี
อยู่ที่ศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรี
ด้วยความประทับใจที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่งใช้เขียวเล่มนี้เกี่ยวข้าวในแปลงนา
โครงการพัฒนาส่วนพระองค์ตำบลบางแตนอำเภอบ้านสร้าง
เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพัน
เป็นวันที่ชาวปราจีนบุรีจดจำไม่เคยลืม
แล้วก็คือท่านเดินผ่านผมก็ยืนควบคุมประชาชนอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงนั้น
ก็ห่างจากพระองค์ท่านประมาณสักสองสามวาได้
เสด็จมาถึงก็ ทักทายพี่น้องประชาชน
เพื่อเปลี่ยนฉลองพระองค์แล้วก็ ทรงเก็บเกี่ยวข้าวด้วยพระองค์เอง
ผู้คนทั้งยิ้มแย้มทั้งหลั่งน้ำตาดีอกตื้นตันใจกันค่อนข้างเยอะมาก
ที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวได้ลงมาเก็บเกี่ยวข้าวด้วยพระองค์เอง
แล้วก็ มาตากแดดตากฝนกับพี่น้องประชาชน
เช่นเดียวกับพระพลาเรือนไม้ทรงไทย
ที่ยังคงถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี
เพื่อระลึกถึงวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงประทับให้ประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
รวมถึงเรือนรับรองสำหรับเปลี่ยนฉลองพระองค์
ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเกี่ยวข้าว
อกจากนี้ยังมีพระราชดำรัฐแก่สื่อมวลชนและผู้ตามเสด็จ

นับแต่นั้นมาคนไทยจึงนิยมรับประทานข้าวชนิดนี้มากขึ้น
จุดเริ่มต้นของข้าวกล้องที่บางแตน
ก็คือจากที่ท่านตัดในวันนั้นเลย
ท่านบอกว่าท่าน ทานข้าวกล้องเป็นประจำ
เพื่อร่างกายแข็งแรงแล้วก็ได้วิตามิน ที่ดี
เพราะว่าส่วนมากเรากินข้าวขาวนั้น

พื้นที่โครงการส่วนพระองค์บางแตน

ซึ่งนำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย

ปัจจุบันขยายไปมากกว่า สี่ร้อย ไร่

เพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ไว้แจกจ่ายแก่ประชาชนแล้ว
ยังมีการกันที่ดิน สิบเอ็ด ไร่
ไว้เป็นต้นแบบโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
ให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้
ผมได้ทำตามแนวพระองค์ท่านพระราชดำริ
ที่พระองค์ท่านชี้แนะ
ผมมาทำก็คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัว
ทำแปลงผักและปลูก ข้าวครับ
แต่ก่อนนี้ผมอาชีพรับจ้างทั่วไปก็ไม่แน่นอน

เพราะโครงการของพระองค์ท่านที่
ชี้แนะให้เกษตรกรทำนี่ดีทุกทุกอย่าง
ที่ผมทำเข้ามาทำอย่างนี้ครับ
พื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ถูกแบ่งสัดส่วนเป็นไร่นาสวนผสม
เลี้ยงสัตว์ เช่น วัว เป็ด ไก่ ปลานิล ปลาทับทิม ปลายี่สก

อกจากนี้ยังมีสวนกล้วยและปลูกไม้ผลแซม
เช่นมะม่วง ฝรั่ง น้อยนา และยังปลูกมะนาวไว้ด้วย
โดยมีนาข้าวสองไร่สำหรับปลูกไว้รับประทานเอง
รวมถึงพืชผักเช่นถั่วฝักยาวแตงกวาพริกตะไคร้

ในเตือนเล่าว่าเคยเข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าในที่ดินผืนนี้
พระองค์ทรงเกี่ยวข้าวเยี่ยมราชดรอย่างใกล้ชิด
นั่นก็ทำให้รู้สึกปราบปลื้มมากพอแล้ว
แต่วันนี้มีโอกาสได้เข้าไปทำกินในที่ดินของพระองค์
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้

มีบุญวัฒนามากที่หลวงให้เกษตรกรอย่างคนจนอย่างผมมาทำเนี่ย
ผมรักทราบซึ้งน้ำใจในหลวงมากครับ

ชาวปราจีนบุรียังเก็บความประทับใจทุกครั้ง
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชกรณียกิจในพื้นที่
ตั้งแต่ครั้งแรกที่วัดแก้วพิจิตรเพื่อถวายผ้าพระกฐิน
ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้า
ซึ่งทางวัดได้จัดทำพิพิธภัณฑ์มีชีวิต
เก็บลายพระหัสที่สลักบนหินไว้
ให้ชนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจ

เสด็จพระราชดำเนินยังแผ่นดินถิ่นเกิดของพวกเขา
สวัสดีครับทุกคน